ตอนนี้คือ
Baby shark. Mommy shark do do do do do do mommy shark do do do do do do mommy shark do do do do do do mommy shark. ระวังระวัง ไหวไหม เห็นเขาบอกว่าที่กระบี่เนี่ย
เขามีฉลามวาฬใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
ก็เลยต้องมาสำรวจหน่อย
เราต้องทำการจำแรงกาย

นี่คือคุณปลอมตัวไม่ได้ถูกฉลามกินใช่ไหม

เราต้องมา ติดต่อธุรกิจหน่อย อ่าฮะ
เห็นเขามีข่าวกันเขาจ้างวานค่า

จะมาว่าจ้างวานไปช่วยขนของหนีน้ำหน่อย

ซ้อนเหลือเกินอะ เอาว่ามา ทีนี้
ไหวไหวใช่ไหมไหวใช่ไหม ต้องฝึกฝึก
น้ำใหม่นะเนี่ย นะฮะอะนะฮะ ครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคลื่นแรง

ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะออกไปทะเลตอนนี้เนี่ย
มันก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าช่วงที่ผ่านมา

ก็ยังคงต้องติดตามอยู่นะครับว่าช่วง
สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แบบนี้เลยครับแบบนี้ ค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณจะพยากรณ์แบบนี้เลยเหรอ
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเขาตื่นตื่นตกใจ นะครับอะโอเค

คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ฝนนะครับ

สังเกตว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับฝนลดลงไปนะครับ

มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเราเนี่ย

จึงทำให้เรื่องของความชื้นที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ตามแนวชายฝั่งต่างนะครับ
ว่าจะเป็นอันดามันภาคกลางตอนล่าง

ถ้าหากเราดูภาพนี้ก็จะสังเกตว่ามีพายุหนึ่งลูกครับ
ที่เขยิบเข้ามาใกล้บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ซึ่งพายุลูกนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่
จะทำให้มีการเคลื่อนที่ของแนวกลุ่มฝนนะครับ

พายุจะมีการเคลื่อนที่แล้วก็ขึ้นไปแถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งการที่มีการเคลื่อนที่แบบนี้ครับ
ในช่วงวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยนะครับ
ก็จะเคลื่อนที่มาอยู่ในจุดที่จะสามารถส่งผลต่อกระแสลมได้นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้ในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับ
มรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ

พบว่าเรื่องของคลื่นจะไม่รุนแรงมากนัก

แต่ว่าสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนเนี่ยนะครับ

แล้วก็ภาคอีสานหลักนี่คือสถานการณ์คลื่นนะครับ
สีม่วงคือคลื่นที่มีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
จะสังเกตว่าอยู่ห่างจากเมืองไหนของเรานะครับ
ถ้าไปดูอีกช่วงหนึ่งที่อย่างที่บอกนะครับว่า
จะมีพายุเคลื่อนที่เข้ามาใกล้นี่
ก็จะสังเกตว่าคลื่นก็ไม่ได้ปรากฏสีม่วง

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
สำหรับใครที่อยากที่จะไปเที่ยวในบริเวณพื้นที่ทะเล

สังเกตว่าติดชายฝั่งเป็นสีฟ้าเลยนะครับ
คือคลื่นค่อนข้างที่จะสงบเลยทีเดียว

ฝนสะสมหลักก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่เดิมนะครับ
ก็คือบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนนะครับ
ซึ่งก็เป็นผลพวงจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณเวียดนามนะครับ
ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะมีฝนตกติดต่อกัน หลายวันหน่อยนะครับ
สังเกตว่านี่นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับอีสานฝนค่อนข้างเยอะในบริเวณทางตอนบนนะครับ
แล้วก็ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับพม่านะครับแล้วก็ฝั่งที่ติดกับลาวด้วยนะครับ
นี่คือช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับก็จะมีในบริเวณพื้นที่ตอนกลางนะครับ
กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็กาญจนบุรีราชบุรีแถวนี้ก็เตรียมรับมือหน่อยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วย
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันนี้
นี่นะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นฉลามไปด้วยเตะบอลไปด้วย
เสียงคุณก็หอบอยู่นะเนี่ย ใช่นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผมต้องลงทะเลแล้ว นะครับเออ
เดี๋ยวเพื่อนเขารอ เดี๋ยวตื่นตกใจกันไป ค่ะ
ซ้อมว่ายน้ำมานานเดี๋ยวต้องไปใช้ทักษะก่อน

นี่ ทะเลไปทางไหนนะครับหาทะเลก่อน นี่แค่อยู่บน